คุณผู้ชมค่ะพ่อค้าแซ่บพ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยจ้า

หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของคุณอาร์ตพระสุทธิ์แน่นอนนะคะ
ทอดหมูกรอบยังไงให้มันโด่งดังครับประเทศไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดูดิโอ้โห รูปแรกก็ก้าวใจแล้วว่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอาร์ตพระสุทธิ์นะคะ
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพ่อค้าหุ่นยั่วนะมากกว่าหมูกรอบไปซะแล้ว
เห็นหนุ่มอาร์ตมาขายหมูกรอบค่ะซึ่งก็เป็นอาหารที่เพิ่มปริมาณไขมันแบบนี้
แต่บอกเลยว่าพ่อค้าคนนี้หุ่นยังแซ่บนะจ๊ะซิกแพคแน่นจริง

พี่แจ๊คเคยได้ไปแบบว่าสัมผัสกล้ามเขาไหม?
เอาจริงจากใจเคยแล้วค่ะ
แน่นจริงฉันสัมผัสมาหมดแล้ว
แน่นไหมแน่นไหม แน่นมากปึกปึกปึกปึกเลยค่ะ
คุณหนุ่มอาร์ตนะคะบอกผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราว่า
อีกหนึ่งความตั้งใจในวัยสี่สิบตอนนี้ก็คือ
การดูแลตัวเองฟิตหุ่นฟิตกล้าม
เพื่อจะจะถ่ายนูตคุณผู้ชม

คือถ่ายแบบบันทึกรูปร่างตัวเองนะคะ

เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักสุขภาพค่ะ
แล้วขอเก็บเอาไว้ดูเองตอนแก่ด้วยจ้า
เจ๊นูธเนี่ยก็คือเขาไม่ใส่สักชิ้นเลยนะ

ก็อาจจะเป็นสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองตอนนี้กำลังดูอยู่

ยังมีอยู่ครับยังมีแต่แค่แฟทมันอาจจะขึ้นมา
จากจากอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แต่ว่าก็ทรงเซิงก็ยังอยู่
ได้เห็นแน่นอน เห็นเห็นเห็นเห็นแน่นอนฮะ

ต้องมีสัก สามสี่ รูปแหละที่ไม่เห็นอะไรเลย

โอ้โห ตอนนี้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด

ไม่ต้องจิ้มจ้ะแซ่บอยู่แล้ว